เจ้าของวัวและเจ้าของสุนัขก็มีคำถาม
ถึงคนที่มาก่อเหตุยิงเหมือนกันว่ายิงทำไม
เพราะว่าวัวของเธอกับสุนัขของเธอที่เลี้ยงไว้ปรากฏว่าถูกยิงครับ
กระสุนเข้าลำตัวหลายนัดเหมือนกัน
บางตัวเนี่ยบาดเจ็บนะครับ
แต่บางตัวกระสุนเข้าไปโดนผิว
ก็สามารถที่จะเอาลูกกระสุนออกมาได้
นี่แต่เจ้าของวัวเจ้าของสุนัขบอกว่าเอ๊ะใครมายิง

เนี่ยร่างของทั้งสุนัขทั้งวัวเนี่ยมันเป็นรูแบบนี้หมดเลยนะครับ
โดยคุณป้าสง่าเพชรบรรพฤษชาวบ้านหนองดุม
ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางกรองจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งเป็นเจ้าของวัวและเจ้าของสุนัขที่ถูกกระสุนปริศนายิงเข้าใส่
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเลี้ยงวัวทั้งหมดสี่ตัว
แล้วก็เลี้ยงสุนัขไว้อีกหลายตัวนะครับ
เมื่อสองเดือนก่อนพบรอยผิดปกติบนตัวของวัวและสุนัข
พอไปส่องดูใกล้ๆใช้มือจับดูเอ้ามันเป็นรอยกระสุนปืนนะครับแล้วก็บางจุดบางรอยเนี่ยสามารถใช้มือแกะเหมือนหัวกระสุนออกมาได้เลยคุณเพราะมันฝังไม่ลึกมากนะครับ แต่บางจุด ค่ะ
ลึกมากเอาออกไม่ได้มันก็ค้างเติ่งอยู่ในตัววัวนี่แหละฮะ
โดยวัวและสุนัขห้าตัวที่ถูกกระสุนปืนปริศนา

คุณป้าสง่ายืนยันบอกว่าเธอไม่เคยมีปัญหากับใครนะ
ส่วนคนที่ทำอาจจะไม่พอใจที่วัวหรือสุนัขของเธอ
สร้างความเดือดร้อนรำคาญหรือเปล่า

ไม่เคยปล่อยวัวปล่อยสุนัขออกไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับ
บอกว่าการใช้ปืนยิงใส่วัวและสุนัขแบบนี้แหม
ถือว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ
แล้วก็ไม่ใช่แค่วัวและสุนัขเท่านั้นที่ถูกยิง
ก่อนหน้านี้มีสุนัขถูกมีดฟันบาดเจ็บไปอีกสองตัว
ถูกวางยาเบื่อตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับ
สง่าเชื่อว่าคนทำน่าจะมีเจตนาทำร้ายสัตว์

ให้ตำรวจช่วยติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะป้าสง่าก็กลัวฮะ
ตอนนี้มันมายิงหมามันมายิงวัวใช่ไหม
ก็ไม่รู้มันจะยิงคนอะไรเมื่อไหร่นะฮะ
โดนยิงเป็นลูกกระสุนอันนี้นะคะยิงเข้าไปฝังที่
คอวัว แต่ว่ามันจะเกิดช่วงเวลาที่ไม่อยู่ จะล่ามเอาไว้ตรงข้างสระเนี่ย ค่ะ ก็กลับมา
สองสามวันถึงจะเห็นเพราะว่าสังเกตตั้งเล่นกับวัวจับตัว
มันดูก็เห็นเม็ดขาวๆเอ๊ะว่างัวไปโดนอะไรมาอย่างนี้นึกว่าไปโดนทับเหล็กอะไรพอไปจับดูก็บอกอ้าวมันลูกปืนนี่ แล้วก็เอาไป ให้ผู้ช่วยไปแจ้งความ แล้วเขาบอก
ว่าเป็นลูกปืนชนิดอัดลมก็รู้สึกเสียใจนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำวัวไม่รู้วัวไปทำอะไรให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ อืมเนี่ยนะครับตำรวจสภ.นางรอง
ก็ต้องร่วมกับประสุทธิ์อำเภอกำนันและผู้ใหญ่บ้าน
ก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบในพื้นที่ของบ้านคุณป้าสง่า
ก็มาดูแล้วรอยกระสุนด้วยแล้วก็หัวกระสุนต่างด้วยนะครับ
พบว่าเป็นกระสุนของปืนอัดลมคุณ
ปืนอัดลมนะฮะแล้วก็ทั้งวัว
แล้วก็สุนัขห้าตัวที่ถูกกระสุนปืนปริศนา
มีอาการบาดเจ็บแล้วก็มันเสื่องซึมนะครับ

ช่วยผ่าเอาหัวกระสุนออกเพราะมันค้างอยู่แบบนี้

ก็ป้องกันอาการอักเสบหรือการติดเชื้อนะครับ
แต่บางจุดที่หัวกระสุนปืนอัดลมมันฝังลึก
ยังไม่สามารถเอาออกได้นะครับ
ส่วนจะเป็นฝีมือใครนั้นตำรวจต้องเร่งหาเบาะแส
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทีมข่าวของเราก็สอบถามความคืบหน้ากับ
ตำรวจสพนางรองเหมือนกันนะครับ
ตำรวจก็บอกอย่างที่กำลังทำงานนี่แหละฮะ
สืบหาอยู่ว่าเป็นชาวบ้านในพื้นที่หรือเปล่า
และคาดว่าน่าจะได้ตัวคนก่อเหตุเร็วนี้
คุณป้าสง่าเจ้าของวัวและเจ้าของสุนัขนะฮะ
ก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับนักข่าวของเรา
บอกว่าจริงแล้วเธอก็มีคนต้องสงสัยอยู่ในใจเหมือนกัน
นี่เรารีบถามป้าเลยป้าคนต้องสงสัยคือใครป้าบอกได้ไหม
ไม่ไม่อยากพูดคุณป้าบอกแบบนี้ไม่อยากพูดฮะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ติดตั้งกล้องวงจรปิดให้แล้ว

บอกว่ามีอะไรก็มาคุยกันซะมาเคลียร์กันซะนะครับ
ส่วนสิ่งที่ทำผิดไปแล้วก็ต้องยอมรับผิดนะคุณนะ
อยู่เอาปืนมายิงวัวยิงสุนัขของเพื่อนบ้านเขานะครับ
อันนี้หมายถึงถ้าเป็นคนในชุมชนนะนะ
แต่ตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยมาแต่บอกรู้ตัวแล้วล่ะนะฮะ